ไปหาของกินอร่อยเพื่อเยียวยาหัวใจของเรา
เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารพื้นถิ่นโบราณของจังหวัดสตูน

ชื่อเมนูอะไรแล้วหน้าตามันเป็นแบบไหน
ติดตามพร้อมกันในช่วงของตลอดกิน
แต่แต่ นี่คือข้าวราดแกง

เขาบอกว่ามันคือเมนูพื้นถิ่นโบราณ
ตำนานความอร่อยกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ปลาสมอสเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองโบราณของจังหวัดสตูนฮะ
ส่วนประกอบมันมีอะไร แตงกวาซอยไข่ต้มถั่วงอกลวกกุ้งทอด อะไรบ้าง
ไก่หรือเนื้อต้ม เต้าหู้ทอดและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำราดฮะ
ที่มันจะอารมณ์แบบเหมือนน้ำกะทิแต่ไม่ใช่น้ำกะทินะ
มันเป็นถั่วที่ผสมกับเครื่องแกงซึ่งเป็นสูตรเฉพาะที่ใช้เวลาเคี่ยวค่อนข้างนาน
คล้ายไอ้นี่ไหม สลัดแขก
อารมณ์ แบบนั้นเลยเนาะ ใบตอง อารมณ์แบบ นั้นเลยเขาบอกว่าปัสมอสจะอร่อยหรือไม่อร่อยเออเนาะอารมณ์แบบนั้น จะมีถั่วๆมันๆหน่อย
มันอยู่ที่ไอ้น้ำราดนั่นแหละ น้ำราดคือตัวชูโรงชั้นดีครับ
ไปที่ร้านนี้เลยนะครับซึ่งเป็นร้านที่ขายปาสมอนแล้วก็เป็นเจ้าดั้งเดิมของจังหวัดสตูล
คือสืบทอดกันมาตกทอดมาถึงคุณอรุณพัตราลูกเขยนะฮะ
โดยภรรยาของคุณอรุณก็บอกว่าได้สูตรนี้มาของพ่อเธอนั่นแหละ
เริ่มแรกเปิดร้านในซอย วิกนิวส์
จากนั้นตัวเธอพี่ชายก็นำสูตรปัสมอสเนี่ยของพ่อเนี่ยมาสืบทอดต่อทำต่อกันมา
จนกระทั่งไปเจอกับโควิดเขา ไปต่อไม่ไหวจริงๆครับ
ตอนนั้นก็ต้องปิดร้านไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ได้รับการตอบรับดีมากเลยนะโดยมาเปิดที่บ้านของเธอเองน่ะ
ที่อยู่ใกล้กับสี่แยกโรงแรมหรือว่าโรงเรียนนะ
โรงแรมละมั้งโรงแรมจงหัวอ่าโรงแรมจงหัวไม่ใช่โรงเรียนหรอก
โรงเรียนจงหัวไม่มี อย่า เขียนย่อมาอย่างนี้ใจคอไม่ดีนะ มีแต่
ขายราคาจานละห้าสิบบาทเท่านั้นเองไม่แพง
อกจากนี้ยังมีอาหารตามสั่งอื่นที่ยังคงเปิดขายเฉพาะของทางร้านที่สืบทอดมา
เพราะว่าทำเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อ พ่อเป็นที่รักอะ เพื่อ
เหมือนว่าทำแล้วมันนึกถึงเขาไงอารมณ์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วยังไงต่อไหมโอ้สรุปแล้วเนี่ยนะเขาไปขายอยู่แถวโรงเรียนจงหัวจริงด้วย
ตายแล้วโรงเรียนโรงเรียนไม่ใช่โรงแรม
คุณก็เอะอะเข้าโรงแรมตลอดอะ
เออผมดันคิดไปเป็นโรงแรมจริงมันคือโรงเรียน
ขออภัยคนคนสตูนขออภัยจริง

เรื่องของเรื่องเขาขายอยู่แถวโรงเรียนจริงโรงเรียนจงหัว

วันนี้

ทำร้ายอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกัน

คุณผู้ชมฮะใครที่ชอบเมนูปัสมอสสามารถโทรไปสั่งได้นะครับ

แล้วก็ลองโทรไปสอบถามดูว่าขายช่วงไหนอะไรยังไง

โรงเรียนจงหัวไม่มีโรงแรมนะ

ม พอแล้วคุณชนะ การ
คุณจะแกล้งบ้าแบบนี้ไม่ได้